ทีนี้วันพรุ่งนี้สิบพฤษภาเนี่ยจะเป็นวันชาปนกิจก้อย
ก้อยจำได้ใช่ไหมถูกต้องค่ะ ที่เสียชีวิตที่ท่าน้ำ
ต้นเรื่องนี้เลยแหละ ใช่ต้นเรื่องก็จะมีพิธีชาปนกิจที่กาญจนบุรี
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีจดหมายของลูกสาวของคุณก้อย
เป็นลูกสาววัยสิบขวบอะค่ะเขียนจดหมายเนี่ยด้วยลายมือเด็กอะ
แต่ถ้อยคำเนื้อความในจดหมายอ่านแล้วมันจุกที่อกจริง
แล้วก็สะเทือนความรู้สึกมากมากค่ะคือลูกสาวตั้งคำถามแหละว่ามาฆ่าแม่หนูทำไม
เปิดมาคำแรกเลย ใช่ ฆ่าแม่หนูทำไมแม่หนูไปทำอะไรให้
ทำไมถึงมาฆ่าแม่หนู ถ้าย้อนไปได้หนูขอให้แอมเป็นแทนแม่หนูได้ไหม
ถ้าฆ่าคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวหนูหนูไม่ว่านะแต่มาฆ่าแม่ที่หนูรักมาก
หนูเสียใจมากนะ แม่หนูกำลังมีความสุขมาฆ่าแม่หนูทำไม
แล้วชีวิตนี้หนูจะอยู่กับใคร ชีวิตนี้หนูไม่มีแม่หนูไม่มีความสุขเลย
ถ้าหนูรู้ว่าแม่จะจากไปหนูขอจับมือแม่นานได้ไหม
ทำไมคนชั่วต้องมาฆ่าแม่หนูด้วย นี่ค่ะ ข้อความในกระดาษที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อืม
กระดาษสมุดธรรมดาเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินเขียนด้วยตัวหนังสือแบบนี้
มีขีดลบขีดค่าแต่สะท้อนถึงความรู้สึกของลูกสาววัยสิบขวบ
ที่ต้องมาสูญเสียคุณแม่ไปนะคะ
เห็นไหมเมื่อกี้มีการวาดรูปแสดงอารมณ์ของของน้องด้วย
มี ตาหรือมีปากคว่ำอะ เนี่ยใช่ อืม
น่าเศร้าอะนะ คือน่าเศร้าอะโอ้โห แล้ว
พี่เบิร์ตรู้ไหมจดหมายฉบับนี้นะ
ตอนที่ลูกสาวของคุณก้อยเขียนนะนะ
คือเขียนแล้วพับฝากคุณป้าไว้
ไม่ให้คุณยายเห็นนะแล้วพอป้าเห็นกระดาษแผ่น นี้ ก็มี โค้
ก็เอามาอ่านให้คุณยายก็คือแม่ของก้อย
คุณยายทองพินมาอ่านให้ฟัง
คุณยายบอกเลยนะตั้งแต่ก้อยเขาไม่อยู่เนี่ย
หลานก็ดูเงียบไปแน่นอนล่ะค่ะ
พอคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะลูกก็เสียใจ
แล้ววันชาปนกิจเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้
หลานตั้งใจจะอ่านจดหมายฉบับนี้ค่ะ
เพื่อส่งคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย
แล้วคุณยายเนี่ยก็เล่าให้ฟังด้วยนะว่าตอนนี้ ดูข่าวดูข่าวทุกวันนะ
รู้สึกสงสารคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อของแอม
คือกรณีที่เกิดขึ้นกับก้อยเนี่ย
คุณแม่บอกเลยนะบอกว่าแม่เองก็สงสารทั้งลูกแม่
แล้วก็สงสารทั้งหลานที่ต้องมาอยู่ในภาวะแบบนี้
แล้วไม่ใช่แค่เคสของก้อยไงที่มีลูกเล็ก
เคสของคุณหนิงคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
คุณหนิมที่เพิ่งคลอดลูกได้เดือนนึง
แล้วแอมบอกว่าเอาสมุนไพรลดความอ้วนให้กิน
แล้วที่คุณหนิมแบบมีอาการแบบร้อนแล้วแบบทุรนทุราย
หน้าลูกน้อยวัยหนึ่งขวบและลูกชายห้าขวบที่วีดีโอคอลกับพ่อ
แล้วก็บอกว่าแม่ร้องเรียกแต่ชื่อพ่อ

หนิมคือมี อาการอยู่ ตรง ข้างๆเตียงที่พื้นนะคะ โอ้ยมาเลยนะเนี่ยประชาชน ก็จะรับไม่ ได้

คุณแม่ของก้อยบอกว่าดูข่าวแล้วแม่น้ำตาไหลเลย
ไม่คิดว่าแอมจะทำเรื่องที่เลวร้ายขนาดนี้
แล้วถามด้วยถามถึงทนาย
คุณแม่พูดด้วยนะเรื่องทนาย
แม่ฝากบอกถึงทนายว่ายังไงลองฟังเสียงคุณแม่ค่ะ

ก็บอกว่าอยากให้พูดน้อยหน่อยอย่าพูดเยอะ
ความเจ็บปวดหัวอกคนที่สูญเสีย

พอที่จะไม่ได้อภัยให้ทนายนะ
พูดมาทีไรนะแม่เจ็บหัวใจเหลือเกิน

ถ้าเขาจะมาในงานวันที่วันเผา
ก็อย่ามาเลยนะเดี๋ยวประชาชนก็จะรับไม่ได้

แม่รู้อยู่แล้วว่าที่เขาพูดออกมาแต่ละคำน่ะ

แต่ว่าตอนที่ ทนายพัฒน์มาบอกกับ ไทยรัฐ ที่คบกับเขาที่รัก เขาอะไร

ทนายพัฒน์ก็บอกนะคะว่าที่ออกมาพูดเนี่ย
เพื่อที่จะลดความร้อนแรงลงเห็นไหมคะ
แล้วเวลาพูดแล้วมันก็ลดลง
แล้วมันคือคำถามไงคะว่าลดลงจริงใช่ไหม

จะมีขึ้นวันที่ สิบ พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้
ที่วัดสิงห์ภัยบูลประชาสรรค์ที่ตำบลสิงห์อำเภอไซโยกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็เป็นอีกงานที่คุณแม่บอกเลยนะ
ญาติผู้เสียชีวิตที่เป็นเหยื่อของแอมน่ะอยากให้มาร่วมในงานนี้
เหมือนกับจะได้มารวมกันแล้วก็เป็นการส่งดวงวิญญาณก้อย
ให้ไปสู่สุขติด้วยค่ะ ครับ คุณผู้ชมฮะบิ๊กโจ๊ก
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกนะว่า
คดีของแอมเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากแล้ว
เดี๋ยววันสองวันนี้จะชัดเจนอีกว่าจะมีใครที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ร่วมขบวนการกับแอมเพิ่มเติมหรือเปล่า
ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือไซยานาย
ทำไมถึงหาซื้อได้ง่ายขนาดนี้ ครับ
บิ๊กโจ๊กครับท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนะ
กับความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอะ โอ้โหหนักนะ
ที่ปล่อยประละเลยให้คนทั่วไปบุคคลทั่วไป
สามารถไปสั่งซื้อมาได้แบบนี้ครับ
นี่ครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีของแอม
แล้วเรียกนายจุลพงศ์ทวีศรีท่านเป็นอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
มาคุยด้วยครับ หลังจากที่ไปตรวจสอบโรงงาน
ที่ผู้ต้องหาก็คือแอมเนี่ยไปสั่งซื้อสายนายแล้วพบการจำหน่ายต่อ
ก็คือขายต่อให้กับผู้ซื้อเป็นร้อยราย
บิ๊กโจ๊กบอกคดีเนี่ยคืบหน้าไปเยอะแล้วเดี๋ยววันสองวันจะชัดเจนครับ
รอรวบรวมพยาหลักฐานก่อน
แล้วไอ้สายนายที่หลุดออกไปนอกระบบเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่รัฐบกพร่องหรือไม่อย่างไร
ถ้าพบว่าบกพร่องก็โดน หนึ่งห้าเจ็ด ครับ
เป็นเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
โทษจำคุกก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมท่านยืนยันนะว่า

แต่ท่านยอมรับว่ามีผู้ใช้รายย่อยประมาณ สองพัน ราย
ซึ่งทางบริษัทเนี่ยนำเข้าแล้วก็เป็นผู้ควบคุมดูแลครับ
กรณีที่แอมเอาไซยาไนด์ไปวางยา แล้วก็สังหารเหยื่อแต่ละคน รวมไปถึงมีดาราสาวก็คือคุณไอซ์ปรีชยา ที่อ้างว่านำไปฆ่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย ท่านอธิบดีบอกว่าเป็นการ

ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรม

ปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ

รวมแปดสิบตันต่อปีครับ

ให้ผู้ขอนำเข้าต้องแจ้งรายชื่อ

แม้ผู้ใช้รายย่อยที่ไม่ต้องขออนุญาตครอบครอง

มีการใช้เกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม

เจ้าหน้าที่กรมโรงงานไม่บกพร่องนะ

แพลตฟอร์มออนไลน์จะมีกฎหมายเฉพาะควบคุมอยู่ ต้องดูว่าหน่วยงานไหนที่ควบคุม

พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดขายตรง ซึ่งสำนักงาน
ผู้คุ้มครองบริโภคเนี่ยท่านดูแลกฎหมายตรงนี้อยู่นะครับ ครับแล้วบริษัทที่มีการตรวจค้นเนี่ย เป็นการเอามาใช้วิจัยหรือเป็นการเอามาจำหน่าย ที่ที่ที่ที่ตรวจ
ค้นฮะเอามาจำหน่ายเพื่อการใช้วิจัยและในห้องปฏิบัติการ แสดงว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ แล้วอย่างนี้ต้องยังไงกับคนที่ซื้อไป ถูกต้องครับผู้ครอบครอง

ก็คือ จำคุกนะครับ

คุณผู้ชมฮะส่วนความคืบหน้าคดีของ

ที่เสียชีวิตหลังจากกลับจากต่างประเทศ

แล้วมีเรื่องมรดกอะไรนั่นน่ะห้าสิบล้านอะไรก่อนหน้านี้

ตำรวจจะสอบปากคำแพทย์นิติเวช

วันพุธจะเรียกบุคลากรทางการแพทย์มา

ว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับแอมเพิ่มในคดีนี้ด้วยครับ